คุณผู้ชมจำน้องพิษบูยิ้มสวยเมื่อวานนี้ได้ไหม
ที่มีคนเอาไป ปล่อยพร้อมกับกรงแล้วอาหารกระสอบหนึ่งเอาไปวางไว้ให้ นี่ยิ้มสวยปะล่ะ ที่ ฟันขาวนี่ โอ้โฮ พร้อมบวก
ว่ามีคนเนี่ยมาติดต่อขอรับเจ้าพิษบูตัวนี้ไปเลี้ยงเยอะเลยนะ
แต่ท่านเลือกคุณกระหนกผลส้มเพราะอะไร
เพราะว่าคุณกระหนกบ้านอยู่สามโคกปฐุมธานีและพิจารณาพิจารณาแล้ว
มีพื้นที่ตั้งสี่ไร่มีรั้วรอบขอบชิด
มีสุนัขพิษบูตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งแล้วด้วย

แล้วก็มีสุนัขพันธ์ไทยอีกหกเจ็ดตัว
คือการมารับน้องตัวนี้ไปเนี่ย
เหมือนมาหาเจ้าบ่าวให้สุนัขของเขาที่บ้านนะฮะนะครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้น่าจะให้ความรักกับหมาตัวนี้ได้
เจ้าของใหม่ที่รับไปดูแลก็สัญญากับท่านเจ้าวาดบอกว่า
ท่านเจ้าวาดไม่ต้องห่วงมาเอาไปแล้ว
เดี๋ยวจะส่งข่าวให้ทราบเรื่อยว่าชีวิตความเป็นอยู่ของมันเป็นยังไงครับ
ตั้งชื่อว่าอะไรอยากรู้เหมือนกันนะคะ